คุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีนะคะพ่อค้าขายหมูคนนึงถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนยิงเป็นลูกค้าค่ะเขาบอกว่าเขามารอขอซื้อหมูนานมากทนไม่ไหว
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อค้าแล้วเขาบอกว่าพ่อค้าไปด่าพ่อล่อแม่เขา
ด่าถึงบุพการีเขาแค้นใจทนไม่ได้เลยขี่รถกลับไปที่บ้านเพื่อเอาปืนแล้วมายิงพ่อค้านะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะครอบครัวคนเจ็บยังคาใจอยู่เลยว่า
คนร้ายบอกทำคนเดียวแต่เอ๊ะไม่ได้มาคนเดียวนะ

กล้องวงจรปิดเผยภาพนาทีนายอุดมทองจันทร์อายุห้าสิบสองปี
ก่อเหตุอุกอาจจ่อยิงนายสารสคามีศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
พ่อค้าเขียงหมูกลางตลาดสดหลังบขศสระบุรีถึงสามนัด
บาดเจ็บสาหัสก่อนขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี

มอบตัวอ้างทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
หลังตั้งใจซื้อหมูไปทำหมูกรอบให้ลูกชาย
แต่รอนานจนโตเถียงกับพ่อค้าและถูกด่าทอถึงบุพการี
อุดมถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก่อนเดินข้ามฝั่งถนนไปยิงนายสาโรธบริเวณหน้าร้าน
ระหว่างทำแผนนายอุดมมีสีหน้าเคร่งเครียด
ปิดปากเงียบไม่ตอบคำถามใด
ขณะที่นายสาโรธบาดเจ็บสาหัส
ถูกยิงที่แขนซ้ายและบริเวณชายโครงด้านซ้าย
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสระบุรี
กระดูกจุดที่ถูกยิงแตกละเอียดแขนผิดรูป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายอมรับว่ามีการโต้วาทะกัน

ขณะถูกไล่ยิงทำได้เพียงบอกทุกคนในร้านให้หลบหนี
ก่อนจะไปขอหลบคมกระสุนที่ร้านน้ำ
ชายคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินซึ่งตำรวจจับได้แล้วปล่อยตัวไป

ยืนยันคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสามคน
ร่วมกันพยายามฆ่าทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อน

ด้วยยังคาใจที่ผู้ต้องหาอ้างว่า

และชูนิ้วกลางให้ไม่เป็นความจริง
มีพยานในร้านหลายคนยืนยันได้ว่า

และเธอเชื่อว่าตั้งใจมาฆ่าสามี
เพราะมารอซื้อหมูสามชั้นสองกิโลกรัม

เหมือนเตรียมตัวมาอย่างดีและมากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ที่เข้ามาทำร้ายสามีด้วย
กำลังบอกให้ลูกน้องแบบเก็บร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็แบบหนูได้ยินเสียงปั้งอ้าวอะไรวะหันไปดูอีกทีนึงแฟน
เราล้มแล้วอะ เออแบบแล้วเขาก็มาจ่อยนัดที่สองอีก แล้วก็วิ่งอ้อม
มาอีกนัดที่สามอีกกับพี่คือแบบ มันไม่ใช่อะเนาะ
ให้แฟนเราตายเลยอะยังไงเขากะฆ่า
ถ้าคนไม่กะฆ่าพี่ถ้าคนแค่ยิงปุ๊บ
มันมันไปแล้วถูกไหมอันนี้มันวิ่งตาม
ด้านแม่คนเจ็บเผยผู้ต้องหาพฤติกรรมสุดโหดขี่รถ

รอซื้อหมูสองกิโลกรัมเธอจะคัด

กับลูกชาย มันไม่ใช่เรื่องเรื่องใหญ่โตมันเราก็ไม่ว่าเลยอะ เป็นเรื่องแค่ขายหมูเองอะ มันเออมันเกินไป แต่ขอร้องผู้กำกับเลยนะคะ ห้ามรับประกันมาชีวิตพวกหนูอะยืนขายหมูข้างถนน

หลังสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่า
ไม่พอใจที่ถูกคนเจ็บด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรง

ส่วนคนร้ายจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือไม่
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แจ้งข้อหานักพยายามฆ่าผู้อื่น
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน